ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้ากันต่อเลยนะฮะ
เหตุการณ์อุกอาจสยองขวัญที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่เจอชิ้นส่วนศพของผู้หญิง
ถูกหั่นแล้วก็ทิ้งคลองบางกอกน้อยเนี่ยนะครับล่าสุดรู้แล้วว่าคือนางสาวมณีรัฐกระจกภาพ
อายุยี่สิบแปดปี นี่คือที่สอนอบางกอกน้อยนะครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นตำรวจเนี่ยเชิญครอบครัวมาให้ข้อมูล
และกำลังตามตัวแฟนนุ่มของผู้ตายด้วยติดตามรายงานสดจากคุณชมพู่สรรพัฒน์นะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีจนถึงในขณะนี้ที่เจ้าที่ตำรวจมีการเชิญตัวแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นแฟนคนล่าสุดของนางสาวมณีรัตน์ผู้เสียชีวิตนะคะเข้ามาสอบปากคำบนห้องประชุมชั้นสามของสนบางกอกน้อย
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้การสอบปากคำยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนครบาล
คุมสอบปากคำเข้มนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะได้มีทางญาติแล้วก็ครอบครัว
เดินทางมาที่สนบางกอกน้อยเป็นญาติและก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางมาพบตำรวจด้วยสีหน้าคล้าตาที่เครียด
แล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
มีพ่อแม่แล้วก็น้องสาวของนางสาวมณีรัฐกระจกภาพอายุยี่สิบแปดปีผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งวันนี้ญาติและก็ครอบครัวเดินทางมาพบเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนครบาลเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสนบางกอกน้อย
เพื่อให้ปากคำกับเจ้าที่ตำรวจค่ะในห้องประชุมชั้นสามบนสนบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะคะ
โดยทางครอบครัวก็เดินทางมาด้วยสีหน้าคล้าตาที่เศร้าหมองยังทำใจไม่ได้แล้วก็มีสีหน้าคล้าตาที่ยังคงเครียด
แล้วก็เป็นกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็ถือว่าพบว่าทางญาติเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียนางสาวมณีรัตน์ผู้ตายอย่างสลดใจนะคะ
ขณะที่พ่อของผู้ตายเองก็ได้เปิดเผยก่อนที่จะเข้าให้ปากคำกับเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนในห้องประชุมชั้นสาม
ก็ได้บอกสั้นกับสื่อมวลชนนะคะว่าอยากให้ตำรวจเร่งคลี่คลายคดี
เพราะว่ายังกังวลใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็กังวลใจในเรื่องของชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิต
ที่ยังคงไม่พบทุกชิ้นนะคะก็กังวลใจเนื่องจากว่าทางครอบครัวก็อยากจะประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปอีกด้วย
ซึ่งในวันนี้บรรยากาศการสอบปากคำนะคะของ แฟนนุ่มคนล่าสุดนะคะ
ก็ยังคงเคร่งเครียดอยู่ที่บนห้องประชุมชั้นสามของสนบางกอกน้อย
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศที่นี่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวมทั้งสื่อมวลชนยังคงปักหลัก
ซึ่งขณะนี้บนชั้นสามนะคะของสนบางกอกน้อยก็ถือว่า
มีการสอบปากคำแฟนหนุ่มคนล่าสุดซึ่งล่าสุดนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้รับการรายงานว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นบางกอกไทก้านะคะ
อยู่ที่ย่านของซอยยี่สิบเอ็ดแขวงเขตสะพานสูงนะคะซึ่งก็เป็นข้อมูลที่รับรายงานว่า
ผู้เสียชีวิตนั้นทำงานเป็นพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นก่อนที่จะเสียชีวิตไป
ทั้งนี้เหตุฆาตกรรมครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นเหตุที่ค่อนข้างหดเยี่ยม
แล้วก็ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเองก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ทางตำรวจชุดสืบสวนของทุกพื้นที่ที่พบศพชิ้นส่วนของนางสาวมณีรัตน์นะคะ
รวมทั้งตำรวจชุดสืบสวนของนครบาลเองบางกอกน้อยเอง
แล้วก็พื้นที่ที่รับผิดชอบก็จะมีการระดมไล่เลียงกล้องวงจรปิดทุกพื้นที่
เพื่อที่จะหาเบาะแสคนร้ายแล้วก็เร่งคลี่คลายคดี
นี่คือความคืบหน้าแล้วก็บรรยากาศล่าสุดในเวลานี้นะคะ
ของการที่จะสอบปากคำแฟนหนุ่มคนล่าสุดของนางสาวมณีรัตน์บนชั้นสาม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ขอบคุณนะครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์นะฮะก็มีแฟนนุ่ม มีพ่อ ค่ะ
มีแม่ที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจณขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวรอความคืบหน้าทางคดีเพิ่มเติมนะคะ